เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้

คือตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ย

ต้องบอกว่าโอ้โห
เป็นยุทธวิธีที่โหดเยี่ยมมากนะครับ

ได้บุกเข้าไปถึงในโรงเรียนที่ปัตตานีนะฮะ
แล้วก็ใช้ปืนยิงอศชุดคุ้มครองครูเนี่ย

อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลประจันทร์อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ
เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้

ใช้ปืนสงครามเข้ามากราดยิง
โดยเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอยะรังเสียชีวิตไปสี่ศพ

โอ้โหแล้วยิงเนี่ยแบบใต้อาคารเรียน

ต้องสั่งปิดโรงเรียนแล้วก็โทรแจ้งผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้าน
คือวิ่งหนีกันจ้าละวันนะฮะเสียขวัญกันเลยฮะ
เพราะว่าโอ้โหมันดังปั้งหยุด
แล้วเด็กกับครูเขาสอนเขาเรียนกันอยู่ข้างบน

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
นำกำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสี่นายที่เป็นอศชุดคุ้มครองครูเนี่ย
ก็คือนายมุธมัติเตะเด็งอายุยี่สิบเก้าปี
นายอับดุลเลาะสาและอายุสามสิบสี่ปี
นายบือราเฮงจิอายุยี่สิบสี่ปี
และนายสุไลมารแวร์อูเซ็งอายุสี่สิบสามปี
ตกอยู่กว่ายี่สิบปลอก
มีรอยเลือดที่คาดว่าเป็นของคนร้ายอยู่ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานไว้แล้วนะฮะโดย

รวมทั้งเรื่องของลายนิ้วมือแฝงในพื้นที่ด้วยนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นักเรียนกำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะครับ

มาทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับครูและนักเรียน
แล้วก็มีคนร้ายสี่คนแต่งกายชุดสีดำคล้าย
คล้ายกับเจ้าหน้าที่สวมหมวกไหมพรมคลุมศีรษะ

ทำทีเหมือนกับมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของอศ
พอสบโอกาสคนร้ายที่มาสี่ที่มากันสี่คนเนี่ยนะ
ก็ใช้ปืนสงครามกราดยิงอศก่อน
คือใต้อาคารเรียนเนี่ยเขาอยู่กันสามนาย
ราดยิงใส่ก่อนเลยส่วนอศอีกนายหนึ่ง
ยืนอยู่ห่างไปห้าเมตรเห็นว่าเพื่อนถูกยิง
ก็เลยใช้ปืนยิงต่อสู้กับคนร้าย
แต่ว่าที่สุดแล้วตัวเองก็ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน
รวมเสียชีวิตสี่ศพนะฮะ

ครูกับนักเรียนก็ตกใจเสียขวัญ

ยังขโมยเอาปืนของอศทั้งสี่กระบอกเนี่ย
เอาไปด้วยวิ่งขึ้นรถกระบะไป
รถกระบะจอดรออยู่ด้านหลังโรงเรียนนะฮะ

และยังมีคนร้ายอีกกลุ่ม
เอาตะปูเรือใบไปโปรยเอาไว้บนถนนหลายจุด
ป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ไล่ติดตาม
มันวางแผนทำงานกันเป็นทีม นะครับ ค่ะ
ขณะที่ทางโรงเรียนต้องสั่งปิดการเรียนการสอนนะครับ
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับลูกหลานกลับบ้านทันที

พลตรีปิยพงศ์วงจันทร์ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
และพลตำรวจรีปียวัตรเฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
วิทยุด่วนไปถึงหน่วยกำลังในพื้นที่แล้วก็พื้นที่รอยต่อ
สกัดจับรถกระบะต้องสงสัยนะฮะรวมถึงขอกำลังเสริมมาปิดล้อมพื้นที่ทุกตำบล
เนื่องจากเชื่อว่าคนร้ายมีคนที่ถูกยิงเพราะว่าเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเขาตอบโต้ด้วยการยิงใส่นะครับ
มีคนบาดเจ็บเพราะว่ามีรอยเลือดอยู่อาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านแนวร่วมในพื้นที่
และให้มีการตรวจสอบสถานพยาบาลทุกแห่งด้วยเชื่อว่าคนร้ายก็คือกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
เนื่องจากหลังก่อเหตุแล้วหลบหนีไปอย่างชำนาญเส้นทาง
ค่ะเนี่ยค่ะคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดีกลุ่มหนึ่งไปกราดยิง
กลุ่มหนึ่งเอาตะปูเรือใบไปโปรยเจ้าหน้าที่จะได้ตามไม่ได้ใช่
ซึ่งมันก็คล้ายกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ
เหตุการณ์คาร์บอมหน่วยเฉพาะกิจสงขลาอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
คือคนร้ายก็แบ่งกลุ่มกันปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันเจ้าหน้าที่บอกว่า
กลุ่มหนึ่งไปฆ่าแขวนคออดีตครูครูจ้องที่บ้านพัก
ขโมยรถครูมาอีกกลุ่มนึงประกอบระเบิดแล้วก็เอารถไปวางระเบิดอย่างเงี้ย
แบ่งกลุ่มกันปฏิบัติหน้าที่แบบนี้โอ้โหวางแผนกันมานะคะ
ทำให้ล่าสุดตอนนี้นะคะเจ้าที่ก็พยายามที่จะตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงขลานะคะ
โดยเฉพาะกิจสงขลาสนที่กำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ปิดล้อมตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยค่ะเข้าไปตรวจค้นภายในขนำ
พื้นที่หมู่สองบ้านควนหลันตำบลเปียนอำเภอสบาย้อย
คือเคยไปตรวจมาแล้วครั้งหนึ่งนี่ไปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าสืบสวนทราบมาว่าตรงนี้ค่ะเป็นสถานที่ใช้ประกอบระเบิดคาร์บอม
ของตชดสี่สิบสามร่วมตรวจค้นด้วยนะคะ
พอไปตรวจค้นตรงนี้เป็นรอบสองไปเจอโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ส่วนผู้ต้องสงสัยสองคนหลบหนีไปค่ะแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใคร อืม
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เพิ่มนะคะ
เพิ่มอีกห้าคนรวมกับก่อนหน้านี้สามเป็นแปดคนแล้วค่ะ
รวบตัวได้ในพื้นที่บ้านควนหรันแล้วก็ส่งตัวไปที่ศูนย์สักถามที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สี่สิบ
เพื่อขยายผลติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ
ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะฮะหลายเหตุการณ์แล้วก็มีความสูญเสียเยอะด้วยนะครับ
พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ในช่วงนี้
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าตอนนี้ได้มุ่งเน้นการใช้งานด้านการข่าวและแหล่งข่าวประชาชนในการติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ซึ่งได้กำชับให้หน่วยงานความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างรัดกุมและเข้มงวด ให้ไปเอ็กซเรย์พื้นที่ที่รับผิดชอบ
ไม่ให้กลุ่มคนร้ายแฝงตัวเข้ามาพักพิงในพื้นที่เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหว
คือสิ่งสำคัญคือเรื่องของแนวร่วม ทีนี้ก็จะทำให้คนร้ายง่ายต่อการก่อเหตุในการซ่องสุม ไปปฏิบัติการแล้วก็กลับมาหลบซ่อนตัว ใช่ค่ะ ค่ะ